ล่าสุดครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครับเป็นกรณีของรถทัวร์นะฮะเป็นรถบัสนะครับกับรถตู้เอาผาดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เอาเป็นว่าคนที่ขับรถตู้เอาผาดเนี่ยเขาลงมาเรียกคนขับรถบัสเนี่ย ลงมากราบเท้าเขาซะดี ค่ะ อืมแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแต่ไม่เห็นตัวในคลิปนะ

โอ้โหเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ผู้ชายกำยำสองคนตะโกนด่าเขาขนาดนั้นน่ะ
เขาก็ยกมือไหว้อยู่บนรถ ส่วนผู้ชายสองคนข้างล่างอะ ไหว้แล้ว
ก็เรียกบอกลงมาลงมา มากราบเท้าเขาซะ ค่ะ
นะหลายรอบนะฮะก็ มีคนตะโกนนะ คือไม่มีใครห้าม
ได้โพสต์คลิปเอาไว้พร้อมกับข้อความบอกว่าเหตุเกิดอีกแล้วกราบตีนกูมาอีกแล้ว
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับมีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดเลย
พากษ์วิจารณ์ผู้ชายที่ไปเรียกคนขับรถบัสให้ลงมากราบเนี่ย
บอกว่าใหญ่แค่ไหนถึงเรียกคนอื่นลงมากราบนะครับ หรือคิดว่ารวยแล้วทำอะไรก็ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบไปนะครับพบว่า ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถบัสเนี่ยเขาเปลี่ยนเลนจากซ้ายไปเลนขวา
รถตู้อันผาดสีดำเนี่ยวิ่งอยู่เลนขวาไม่รู้ไม่พอใจอะไร
ค่ะ รู้แต่ว่าอันผาดสีดำก็จอดเลย จอดขวางรถบัสอะนะอืม
แล้วก็ คนขับรถก็ลงมาในชุดคาวบอยคนหนึ่งเนี่ยนะอีกคนนึงก็ไม่ได้ใส่หมวกเนี่ย
แต่ก็ใส่เสื้อกั๊กนะเปิดประตูลงมาแล้วก็ถีบรถบัตรไปสองครั้งก่อนด้วยนะ
ค่ะยืนด่าทอตะโกนให้คนขับรถบัตรลงมากราบเท้าเขาซะ
ต่อมาคนนั่งข้างคนขับก็ลงมาจากรถไม่ได้ลงมาห้ามลงมาช่วย
มาช่วยต่อว่าคนขับรถบัตรอีกก็เหตุการณ์เป็นแบบนี้สักระยะหนึ่ง
ตำรวจก็มาฮะตำรวจมาแล้วก็แยกย้ายกันไป ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าได้ปรับดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืม
กีดขวางการจราจรก่อความวุ่นวายอะไรพวกนี้หรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าเขาก็แยกย้ายกันไป โห คนวิจารณ์หนักมากอะ
คือทำไมถึงขั้นต้องกราบเท้าเหรอไม่เข้าใจอะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาคงตามกันได้เดี๋ยวพี่ก็ดังแล้วล่ะนะ